นะครับ แม่บอก ให้ความเมตตาแล้วก็เอ็นดูกับครอบครัวเรามาโดยตลอด

เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ คือหลายๆหลาย ค่ะ
ปลายเดือนแล้วพอดี หลังจากที่กลับมาจากไปต่างประเทศกันมา
ครับ กลับมาเปลี่ยน
ก็ได้มาตรวจ ตรวจตามปกติตาม
นะ แล้วระหว่างที่ตรวจเนี่ย

ความดันแตนเราก็ขึ้น ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ

คุณหมอคุณพยาบาลเขาว่า ให้ ให้พัก แป๊บหนึ่งแล้วก็ไปตรวจใหม่ อะไร อะกู เนี่ย
ตรวจซ้ำอยู่ประมาณ สอง ถึงสาม รอบครับไม่มี อาการ

ทีนี้คุณหมอก็เลยให้เทส ตรวจฉี่ว่า
ฉี่มีโปรตีนรั่วมาหรือเปล่า
ปรากฏว่าฉี่ออกมาโปรตีนก็มีโปรตีนที่มันรั่วออกมา
คุณหมอก็สั่งเข้าห้อง ไอ ซี ยู ทันที
เพราะว่าผมกลัวแตกแล้วจะช้ำ
แล้วก็ในวันนั้น

เก่งมาก เลยเลยโชคโชคดีมาก

กำลังจะ take off มัน take off แล้ว

โรคมันกำลังนั่นอยู่หมอเลยต้องรีบตัดเลย
จรของครรภ์เป็นพิษเพราะมันอันตราย
มากๆสำหรับแบบชีวิตของแม่ด้วย
มีแต่ว่าแต่เขานอนแล้วก็นอนไม่ไม่ไม่สบาย
แล้วก็แบบเหมือนแบบ จะเลอตลอดเวลา
อาการอย่างอื่นไม่มีร่วมเลยใช่ไหมไม่มี ปวดหัวหรือว่าอะไร ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นมาประมาณสักเดือนหนึ่งครับ
อาจจะมี มี อาทิตย์สองอาทิตย์
แต่ก็ไม่พื้นเลย

ที่มือบวมแขนบวมหน้าบวมเท้าบวมเลย แต่เนี้ยไม่มีเลย ไม่มีสัญญาณ อะไรเลยคือดูแล้วปกติเราก็ยังไปเดินช้อปปิ้งกัน
ปกติไปเดินซื้อของซื้อของให้ลูกอยู่อะไรเงี้ยปกติครับ
แต่ว่าพอหลังจากกลับมา แล้วก็มาเนี่ย เอ่อจนเช้าวันรุ่งขึ้นผ่าตัด
คุณหมอผ่ามาเนี่ยคือน้ำน้ำน้ำคร่ำอะครับของแตงเหมือนเริ่มมันมันพ้นออกมาหมดแล้วครับ
แล้วก็เหมือนแบบมีภาวะน้ำท่วมปอดด้วย
ก่อนก่อนที่จะผ่าแตงคุณหมอได้อธิบายไหมว่าจะต้องขั้นตอนในการรักษาจะเป็นอะไรยังไงจะมี

ก็จริงๆแล้วโรคคุณหมอก็บอกเลยครับว่า
ก็ขอบคุณนะครับที่คุณหมอสื่อสารต่ออะไรเงี้ย
ก็ทำให้เรารู้แล้วเราก็ได้ตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะยังไงต่อ
ก็ คุณหมอก็พูดเลยว่าแบบ
เรามองหน้ากันแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยนี่มันเป็นแบบ
เพราะแต่เขาเองเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
วันรุ่งขึ้นที่เขาผ่าตัดไปเขาจะเป็นยังไงบ้าง

ก็แต่ก็ตกใจครับ

เราทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องยอมรับมันแล้วก็เดินหน้าต่อสู้ต่อมัน
จะมีโอกาสอะไรขนาดนี้ คุณหมอ
คุณหมอไม่สามารถรับฟังได้เลย

ไปทางในทางค่อนข้างรุนแรง พี่กระแตครับก่อน
ยาผ่าเราได้บอกน้อง ว่ายังไงบ้าง บอกค่ะ
คุยกับเขาว่าเอออยู่อยู่ด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าตื่นเต้นมากเข้าเข้า ไอ ซี ยู แล้วก็ อีกแป๊บหนึ่งก็คือผ่าตัด ใช้ใช้เวลาผ่าตัดนานไหมคะ
ไม่นานเลยครับแป๊บเดียว ไม่นานเลยครับ
ตัวพ่อที่แบบที่ที่หลุด
ต้องบอกงี้ว่าตอนกลางคืนเนี่ยผมก็ขึ้นมานอนแล้วก็นอนไม่หลับเลย
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่แบบรู้สึกว่ามันคนที่เรารักสองคนเนี่ยในชีวิตนะครับ มัน
แล้วถ้าเกิดจะให้เลือก มันก็เลือกไม่ได้
แล้วคุณหมอก็ คุณหมอก็บอกว่าจริงๆมันยังไงก็ต้องช่วยชีวิตคุณแม่ไว้ก่อน
เขาจะแข็งแรงไหม เขาจะต้องผ่าตัดอะไรหรือเปล่า
เรื่องเรื่องของเงินมันก็ส่วนหนึ่งนะครับ
บางอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วเราเราอยู่กับภรรยาเราเราประคบประหงมเข้ามาในเจ็ดเดือนอะไรเงี้ยแล้วมันอยู่กับเราเขาจะอยู่กับเราตลอดอะไรเงี้ย
แต่ จริงๆมันเป็นการตัดสินใจที่ยากไหมครับ

ก็ไม่รู้ว่า เป็นยังไงเป็นยัง ไงยัง ไง
ก็ตอนนั้นเนี่ย ตอนที่เขาเขาโทรบอกเขาเขาโทรมา missed call ไว้สามสายแต่ตอนนั้นเราติดธุระอยู่
ได้รับก็ออก เขาก็บอกเราเมื่อเย็นเย็นวันอังคารหลังจากเขารู้เรื่องบอกว่า
แม่แฟนเป็นพิษต้องเข้า ไอ ซี ยู แล้วก็ต้องผ่า ผ่าออกเลยแล้วก็ ช็อกไป
เสร็จเรียบร้อยก็เช้าขึ้นเราก็ไป
ทำบุญไปไปใส่
หลังเลยแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ เทวดาให้อะไรต่อ
อยาก ของมามาที่โรงพยาบาล
ปรากฏตอนนั้นเนี่ยเขาเข้าไปห้องผ่า
คือตอนแรกเนี่ย จากที่น้องเติ้ลเล่าให้ฟังนะคะว่า

คือเราเข้าใจอะคือก่อนหน้านั้นเนี่ยน้องเติ้ลบอกว่าคุณหมอที่นี่เยี่ยมมาก
เพราะว่าเล่ารายละเอียดทุกอย่างเลยขั้นตอนทุกอย่างการรับมือ

ข้อ ท่านก็บอกรายละเอียดว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้
คุณหมอจะทำให้ดีที่สุดแต่ชีวิตแม่สำคัญกว่าหมอชีวิตแม่ก่อน ส่วน
คุณหมอเด็กท่านมาบอกหนูว่า อะไรเป็นยังไง

ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในในในโลกเราเนี่ยตัวเราเองที่เกิดขึ้น
สิ่งที่ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรับมือให้ได้ ใช้สติของคุณ ตรงนี้สำคัญ
เพราะถ้าเราไม่มีสติการตัดสินใจหรืออะไรมันจะไป
ตอนนี้ทั้งสองคนเขาเลือกแล้วที่เขาเลือกโรงพยาบาลนี้
เลือกแล้วที่จะมาฝากท้องกับคุณหมอท่านนี้คุณหมอ คุณหมอเทวี เทวี

คือตัดสินใจแล้วว่าฝากชีวิตของของเนี่ยไว้กับที่โรงพยาบาลนี้กับมือท่านนี้
และเมื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น ทางโรงพยาบาลก็ต้องมีการประชุมกันแล้วว่า
หมอเด็กที่หมอเทวินจะส่งต่อให้ท่านก็ต้องเลือกแล้วว่าเป็นเคสแบบนี้มีปัญหาแบบนี้
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราตระหนักแล้วก็สบายใจมากๆก็คือว่า
เรา มอบชีวิตลูกสะใภ้เราแล้วก็หลานเราอยู่ในมือคน

ไม่ไม่ได้สนใจลูกเลยสนใจเมียอย่าง
เพราะมันคือนาทีชีวิตว่าไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับแปมมาก
จะมีปัญหาอะไรเพราะความดันก็สูงนู่นนี่นั่น
เมียจะเป็นยังไงคิดแต่อย่างเดียวว่า
ขอให้เมียรอด ขอให้เมียปลอดภัย
แต่พอผ่าท้องออกมาแล้วได้ยินเสียง

เขาบอกมันแบบแม่มันเหมือนกับน้องนะหันไปมองดูลูกแล้วก็แบบว่า
ลืมเมียไปเลยแล้วก็ไป ไปกับลูกเลย แล้วก็พอเราออกมาปุ๊บเรา

โอเคมองตรงนี้แบบเขาครบสามสิบสองเพียงแต่ว่าเขาเป็นตัวเล็ก

ดูภายนอกนี่เขาครบอาการสามสิบสองบริบูรณ์
จากนั้นก็เป็นต่อไปที่คุณหมอจะดูแลดูแลดูแล

ถามเราก็คือ

ก็เมื่อกี้ก่อนมาคือตัวเองเนี่ยได้เยี่ยมเขาวันเดียว

ก็มีวันนี้ที่ได้มาแล้วก็ได้ไปดูเขา

ปู่ย่า ลุง ลุง

สู้ อยากก็สู้

เราก็พูดกับเขาพยายามสู้นะลูก

จิ๋วแต่แจ๋วก็เลยเป็นสโลแกนเขา

ก็อย่างที่แม่บอกเล่าเลยเมื่อกี้นี้เลย

ไม่ได้พูดอะไรกันเลยนะครับ แต่

เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการคลอดที่แบบปกติ
มันจะมีสาย เยอะแยะ

เหมือนตอนแรกคุณหมอเขายังไม่ได้บอกว่าจะผ่ากี่โมง อืม

เราก็เอา ยัง ปื๊ดเลย
ยังอาเจียนอยู่เลยแบบได้รับยา
ช็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาเจียนไม่เลิกแล้วก็นอนไม่
พอเที่ยงคืนก็เริ่มแบบนอนดูนาฬิกานาฬิกาอยู่ตรงเนี้ย
ตลอดก็คือทุกชั่วโมงเนี่ย แล้วก็ลุกมาอาเจียน อืม
ตลอดแล้วก็อยู่คนเดียว
แต่เขาก็เขาขึ้นไปนอนแต่ก็นอนแบบเหมือน
ก็วิ่งลงมาแล้วก็รอเออเดี๋ยวหกโมงก็คงรู้เรื่องนะ จนตีห้าแล้วก็ไม่กล้าหลับละแบบนั่งเหมือนแบบไม่กล้า แล้วเหมือน
สักตีห้าครึ่งอะคุณหมอลงยาเข้ามา ว่าเดี๋ยว
จะมีอย่างนี้นะคุณหมอจะทำอย่างนี้ก็เลยคุยกับหมอนิดนึงว่าจะขอให้พี่เปิ้ลเข้าได้ไหมคะ คุณหมอก็
บอกเอ้ยแบบเดี๋ยวคุณหมอลองคุยให้

จะให้บอกหลังเสร็จก่อนแล้วให้เข้าไปเจอแป๊บนึง ก็เลยบอกขอขอหน่อยได้ไหมคะ ณตอนนั้นมันมีความกลัวเกิดขึ้นไหมอืม กลัวกลัวกลัว เพราะว่าเหมือนเตรียมใจว่าจะจะคลอดสักมกรา มันเหมือนมันกระทันหันแล้วเราไม่เคยผ่าตัดเลย พอสักตีห้าครึ่งพยาบาลก็แห่เข้ามารุมแล้วแบบอาบน้ำเช็ดตัวหวีผมแบบก็นอน อืม อืมอืม
แบบ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแล้วพอเข็น ตอนเข็นไปก็แบบนอนนิ่งแบบ ทำใจไม่รู้จะอะไร อย่างเดียว
อืม แต่มารู้สึกตัวอีกทีตอนไหน

ก็เลยก็ดีใจเหมือนแบบเฮ้ยแบบได้ยินเสียงลูกร้องด้วยอะไรเงี้ยเพราะปกติถ้า
คลอดปกติเขาก็คงได้ยินเสียงร้องกัน
เราก็ไม่คิดว่าเราจะแบบได้ยินอะไร
อืม ตอนนั้นทุกอย่างที่ตอนแรกเราสะสม
ความกลัว ความกังวลทุกอย่างมันหายไปหมดเลยไหมครับเครียด
ยังไม่หายอะค่ะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าออกมาแล้วเขาจะ เป็นยังไง เป็นยังไง

แต่พี่เติ้ลก็รู้สึกว่าทุกอย่างเป็นยังไงบ้างพี่ตอนนั้น ก็
จริงก็ ตอนนั้นก็คือเป็นห่วงเมียครับ
เข้าไป แต่คุณหมอคุณหมออุศนีก็เป็นคุณหมอดมยา
น่ารักมากอะเอล คือทุกคน
แล้วเราก็แบบเออ คิดว่าคงไม่มีอะไร
ก็ได้ยินคุณหมอบอกอ้าวลงมีดแล้วนะ
ออกมาแล้วหกโมงห้าสิบห้า
อะไรอย่างเงี้ยประกาศอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ น้องออกมาก็ได้ยินเสียงแบบเหมือนเสียงลูกแมวอะ
เสียงลูกแมวอะผมก็หันไปมองแล้วคุณหมอ
หมอลงพึ่งที่เป็นคุณหมอเด็กนะครับโห
ผมเห็นแบบ เคยดูนารูโตะไหมที่แบบ จาจอมคาถาที่แบบ
ทำเร็วมากเลยแบบเร็วปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมแบบเฮ้ย
ได้เห็นหน้าลูก เห็นครับเอามาให้ดูนิดนึง

เห็นมั้งแต่ว่า อ๋อจำได้เหมือนเขาเหมือนเขายื่นมา สามีบัง

กไปอย่างเงี้ยแล้วหนูก็มองไม่เห็นมองไม่เห็น โดนบังแล้วไป ตอนที่พี่เติ้ลเห็นว่าเห็นหน้าน้องเป็นยังไงคะ ปลอดภัยอะไรเรียบร้อย ตอนนั้นเอาจริง

มาเห็นจริงๆคือตอนที่ขึ้นมาข้างบนแล้ว

จมูกมันเหมือนแม่ ว่าอะไรมันเหมือนเราอะ
จมูกโด่ง แล้ว ก็ความรู้สึกคือ ตอนนั้น
หลังจากนั้นมาเราค่อยๆอยู่กับเขาแล้วก็
เดินมาหาตลอดคุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
มาสวดมนต์ด้วยกันนั่งอ่านหนังสือด้วยกัน
เห็นเขาโตตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เขาก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วเขาสู้จริงๆ
คุณหมอบอกเลยว่า โหเป็นแบบ น้ำหนักคลอดมาแปดร้อยสามสิบกรัม
ซึ่งตัวประมาณ แต่เป็นเป็นตัวเล็กที่คุณหมอบอกโอ้โหแข็งแรงมากหายใจเองได้
หัวใจดี เมื่อวานทำเอ็กซเรย์สมองไม่เป็นอะไรเลย สมองดี
แล้วก็ ย่อยอาหารเอง แล้วก็อึ ได้อึวันละหกรอบ ระบบขับถ่ายดี โอ้
แสดงว่าสุขภาพคือตามเกณฑ์ ดี ตามเกณฑ์แต่เขาตัว เล็กเท่านั้นเอง
เนาะเราต้องฝ่าฟันอะไรอีกบ้าง
ไม่รู้ ก็ตอนนี้มันก็คุณหมอบอกหนทางมันยาวไกล
เพราะจริงแล้วกว่าเขาจะคลอดมันคือช่วงเดือนมกรา
แต่ณตอนนี้ หนึ่งถ้าหัวใจดี การย่อยอาหารดี
กินนมแม่ได้สิบสองสิบสองสิบสองเท่าไหร่นะสองซีซี คือซีซีได้เยอะแล้ว
กินวันละหกรอบต่อมื้อนะฮะวันละหกรอบ
เรื่องของสายตาเรื่องของการได้ยิน
น้องก็อยู่โรงพยาบาลไปยาวหลาย
ก็อีกสักพักใหญ่ๆนะครับ ยังไม่มีกำหนด
ตอนนี้น้ำหนักตอนแรกเนี่ยแปดร้อยสามสิบแล้วคุณหมอบอกว่า
พอหลังจากนั้นพอ drain น้ำน้ำมันจะออกไปอย่างเงี้ย
เขาก็เหลือลงเจ็ดร้อยสามสิบหายไปขีดนึง

แปดร้อยสี่สิบ ก็คือยังไม่ครบเจ็ดวันแต่ว่าน้ำหนัก เกิน เกิน เกิน แล้ว ตอนนี้

สุขภาพของคุณแม่นะครับ เป็นยังไงบ้าง

นี้ก็ยังแบบคือคุณหมอก็ยังไม่ให้กลับ เพราะว่าความดันยังยัง

ขึ้นเกิดจากอะไร ก็เป็นเรื่อง
คุณทันได้คิดนี่แหละครับ ตอนนี้ตอนนี้ผ่าไปแล้วก็ความดันก็ยังสูง
คือตอนผ่าคุณหมอบอกว่าเป็นไข
แบบ hyper แบบ hyper หรือ hypo
ผมไม่แน่ใจแต่ว่าพี่ก็เป็นความดันสูง
ขั้นรุนแรง หมายถึงว่าใน

เพราะฉะนั้นโอกาสหลัง
อันนี้คือ เอ่อ แต่ถ้าเกิดว่าใน
หนึ่งถึงสอง เดือนความดันไม่ลดก็อาจจะ
ต้องเป็นความดันโลหิตสูงตลอดเผื่อ
รังตลอดชีวิต ณวันนี้ยัง
กังวลอะไรอยู่ไหมครับ กังวล
อะไรไหมเหรอผมคิดว่าสำหรับตัว
เองนะ ความกังวลมิผม
ไม่มีนะ เราก็รู้สึกว่าพร้อมรับมือกับสถาน
อะไรมันจะต้องเกิดมันก็ต้องเกิดก็ต้องยอมรับได้แต่
ณเวลานี้ทุกอย่างมัน
ดูดี ไปหมดทุก

หรือยังคะ อยู่ถึงวันไหน ยังครับยังครับ ตอบไม่ได้เลยครับ ก็ยังอยู่เหมือนอยู่
โรงพยาบาลใหญ่เหมือนกัน ในพักเกตเป็น
ดือนนะครับ อาจจะไม่คงอาจแบบ ล้านอย่าง รอให้เขาออกมา
ตอนนี้ก็ คือวางแผน
ทำหมดเลยเตรียมห้อง ทำต่อทำบ้านใหม่อะค่ะเพราะว่า
เขาแยกเรือนไปแล้วแต่ว่าพอคลอดเนี่ยเขาก็จะกลับมาอยู่ที่บ้าน
เพราะว่า น้องเติ้ลเขาบอกเขาอยากให้ลูก
เขาเกิดมาเหมือนตัวเขาคือท่ามกลางแวดล้อม
ปู่ย่าตายายที่บ้านอะ จะบ้านจะติดกัน
นึกออกไหมคืออันนี้ก็เป็นบ้านคุณกอบสุขด้
เล็กหลังนึงคุณยายคือมันอยู่
สี่หลังอะแต่ว่าเรามีรั้วเตี้ยๆแต่

น่ะลูกหลานที่เกิดมามันก็จะเหมือน
ถูกห้อมล้อม ถูกห้อมล้อมด้

เป็นเป็นเป็นแบบไม่สมัยใหม่ไปเลย
เลยก็จะมีโบราณผสมอย่างเงี้ยแล้วก็ดู

อะไรแบบนี้เขาก็เลยย้ายกันมาเราก็
ทำต่อบ้านทำปิดห้องทุกอย่างหมดเลยติด

ซื้อเตียงซื้อตู้เย็นซื้อ
อะไรไม่รู้เตรียมไว้ให้หมดอ้าว จะมาเดือน
มกราไม่ มียาบอกไม่เอา

แม่ท้องแม่เล็กออกมาซะก่อนแล้ว

ลูก ค่ะ ก็ เรียกว่าเห่อไหมคะเห่อ เห่อไหมคะเห่อหลัง

เราเราอย่างอย่าง

แล้วก็ขอให้ ทุกอย่างไปด้วยดี
ให้อวัยวะต่างๆเขาทำงานได้สมบูรณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เขาเติบโตมาแข็งแรง นะคะเท่านั้นเองแล้วก็คือตอนนี้ไม่

นั้นก็คือ คงจะเห่อหรือไม่เห่อ
ตอนที่เขากลับบ้านทีเดียวตอนกลับบ้าน

ก็เลยมีสี่คน ก็ก็ค่อยๆ
ก็เหมือนแต่นะคะแต่ตอนนี้เขายังเล็กอะ

เขาจะโด่งมากว่าคือเราเนี่ยเห็นเด็ก

ไอ้นี่แบบ จมูกมาอย่างนี้เลยอะ

แท็กคุณแม่ถึกด้วยคุณแม่ยังถึกอยู่ใช่ไหมครับ

กลิ่นกลิ่นสี หาข้อมูลแบบ คือตอนตอนเข้าไปคือ เราไม่รู้ว่าครรภ์เป็นพิษ ยังไงเพราะเพื่อนเคยเป็นก็ก็ไม่หาข้อมูล
แต่จริงๆมี่เนี่ยคือเขาอะไปอยู่นอกห้องอะเขาก็ search แหละ ว่าแบบ มันคืออะไรยังไงซึ่งเราเราไม่อยากอ่านอะไร อืม
ขึ้นเราไม่มีสติอย่างเงี้ย จนกระทั่ง ผ่าตัดเสร็จออกมาเจอหมอสามสี่คนคือคุณหมอมา
หัวใจหมอความหมอหมอมาหาเยอะมากจนแบบทำไมหมอมาเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ก๊อปปี้แล้วก็ส่งมาให้พี่เอมี่ดูว่า เนี่ยเกือบตายเลยนะเนี่ยอะไรเงี้ย นะแล้วเขาก็เลยส่งกลับมาอ่าน
หมดแล้ว เขาอ่านอันนี้แหละอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออก็เพิ่งรู้
โตออกมันรุนแรงจริง
คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ต้องมองไปไกลกว่านั้น

กรณีน้องอูนั่นน้องอูลูกคุณกับ ก่อนคลอดอะไรแต่ว่าเนี่ยปกติตัวเองเราก็คลอดถึงสองคนที่มาคลอดเองโดยยังพูดกับแต่กับแต่
พยายามคลอดเองให้ได้นะลูกจะได้แข็งแรงเร็วๆผ่าออกเนี่ยมันจะ
มันจะแบบฟื้นตัวอะไรเพราะเรานี่คลอดสองท้องสิบวันเราออกมาทำงาน
พากย์หนังเป็นปกติแล้วอะคนท้องไม่ได้พากย์เป็นเรือเมืองไทย
เหมือนกับงบงบในการใช้จ่ายด้วย คือบางคนเนี่ยจะมองไปในแง่
ว่าคลอดปกติค่าใช้จ่ายมันจะประมาณไหนแต่จริงๆแล้ว
มันต้องมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น

แล้วก็เป็นบทเรียนให้ให้ส่งต่อไปถึงหลายๆครอบครัวด้วยว่า

คือปัจจุบันเนี่ยมีความรู้สึกว่า ถามคุณหมอว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเยอะ
ที่ครรภ์เป็นพิษนะคะแล้วก็คลอดออกมา
ซึ่งก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ไปถามคุณหมอว่ามันเกิดจากอะไร
ก็ยังตอบไม่ได้ใช่ไหมว่ามันเกิดจากอะไร

ได้แล้วก็ต้องฝากฝากเอาไว้กับมือหมอที่เรามั่นใจ

แล้วก็อันนี้คือคือที่เรารู้สึกดีมากๆคือตอบตอบและแม่น
เราเข้าไปเยี่ยมหลานเนี่ยคุณหมอเด็กท่านก็สื่อสารกับเราได้ดีแล้วง่ายฟังรู้เรื่องชัดเจน
คือให้ให้เราชาวบ้านอย่างเราเนี่ยเราฟังรู้เรื่องว่าคุณหมอพูดอะไร
คุณหมอบอกอะไรกับเราต่อไปจะเป็นยังไงและเป็นยังไงและเป็นยังไง
คือไม่ได้วาดฝันว่าโอ๊ยน้องมียาจะต้องแบบอย่างนั้นไม่ใช่แต่ตอนนี้เป็นแบบนี้แต่ต่อไป
เราต้องดูต่อไปแล้วเป็นอย่างนี้อย่างนี้ท่านจะบอกละเอียดเลยอันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆซึ่งคุณหมอเนี่ย มีกับคนไข้แล้วก็คนที่เป็นปู่เป็นย่าก็ต้องอยากรู้เรื่องพวกนี้ เต้นครับเดี๋ยวไปมาที่
ก็คือพี่เป๊กสัญชัย คืออย่างนี้ค่ะก็คือเคยไปไปทานข้าวกับพี่เป๊กแล้วเหมือนพี่เป๊กก็ถามว่าตั้งชื่อลูกหรือยังก็บอกยังเลยพี่คือเรา ลูก จะคลอดมกรา เราก็ยังเรา เราเรา เรา
ไม่ได้คิดอะไร ใช่ไม่แต่เราไม่ได้ไม่คิดหรอกเราก็คิดเนาะ
เราก็ตั้งชื่อหลายชื่อเลยมัน แล้วมัน ยังไม่รู้จะเกิดวันอะไร เออใช่ search
แล้วก็เราอยากได้ชื่อไทยที่ดูแล้วแบบเออเขาแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้
ตรีอะไรอย่างเงี้ย พี่เป๊กเขาเลยให้ชื่อมาว่าเออชื่ออภิญญาไหม

เขาบอกเขาจะตั้งตอนเขาจะจะตั้งชื่อลูกเขาอะค่ะเขา

อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกชื่อเนี้ยจริงๆพี่ชอบ

แต่เดี๋ยวหนูไปดูก่อนว่า
สัจจะ กล่าวไว้ และ

เขาบอกมาว่าแปลว่าแบบผู้

ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ดูให้ค่าดูหรือว่าอะไร

เพราะว่าพ่อแม่รักผมดีที่สุดใช่ไหมครับ
ผมก็เอาชื่อคำพ้องเสียงเข้ามา

แต่ในชื่อของภาษาอังกฤษเนี่ย

เป็นที่รักของผู้คน

ว่าเป็นที่รักของผู้คน แล้วเขา
เป็นที่รักของทุกคน
ว่า เชื่อว่าทุกคนที่เห็นเขาหรือ

ม้าสระอี น ค่ะ
เนนยอยักษ์สระอา อันนี้ยอยักษ์สระอาจารุ อามิญา อามิญา อา มียา อา มี ชื่อเล่นชื่อ มียาก็คือมอมมีมอ อามินยา
สระอี นอหญิง ตัวนี้เลย มอ มียา มียา หลังจากนี้ไปจะวางแผนมีลูกคนต่อไปไหมครับ อืม ทำไมภรรยาใส่หน้า
เอาก่อนก่อนก่อนก่อนก่อนที่จะมีปัญหานี้เราตั้งใจว่าจะมีลูกกี่คนนะครับ

แล้วพอณวันนี้เกิดปัญหานี้ขึ้นมาเรา เราเป็นยังไง
กระบวนการหรือว่าต้องเว้นระยะนานเท่าไหร่
บอกว่าถ้าจะมีคนต่อไปเปอร์เซ็นต์ที่

ไหนอยู่ในห้องแบบเจ็ดวันละหกเจ็ดวัน
เดินสายบุญขอพรอะไรที่ไว้บ้างไหมครับก็รอต่อ
ก็มีพี่ตั้มไปไหว้พระให้แม่ใส่บาตรให้ค่ะ เราก็พี่เติ้ลก็ลงไปไหว้
สานข้างล่างวาด ก็ค่อนข้างเขินกันครับเห็นตรงผมแล้วยังไงครับพี่มีความหมายครับ จริงๆอะคือก็เป็นตัวย่อครับอามียา
อ๋อ แต่จริงๆแล้วมันต้องเป็น A M Y A M Y อ่า

เดี๋ยวผัวเขาจะแบบเข้าใจ
โอเค โอเค โอเคนะ
ค่ะค่ะ